แล้วยังมีเรื่องดีมาฝากคุณผู้ชมอีกเพราะว่าเรายังคงอยู่ที่ภาคใต้จังหวัดกระบี่นะคะ
ไปชมความสามารถของสองพี่น้องตัวจิ๋วแต่แจ๋วแจ๋วยังไงล่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าน้องเนี่ยนะคะมีความสามารถในการรำแล้วก็ไปออกหารายได้ เชื่อไหมว่าหารายได้ได้ตั้งหกแสนบาท อู้ ฮะ
เขาจะแสดงความสามารถได้เด็ดขนาดไหนไปดูเลยค่ะ
น้องสองคนน้องสองคนนี้ใช่ไหมที่คุณชิสาพูดถึง
ถูกต้องแล้วค่ะเป็นสองพี่น้องนะคะควงคู่กันมาเลยทั้งพี่ทั้งน้องนะคะมาคนหนึ่งมารำโนรา
หนึ่งก็มาโชว์ทักษะความสามารถต้องบอกว่าสุดยอดจริงนะคะ
เป็นเด็กรุ่นใหม่อายุแค่สิบขวบเท่านั้นแต่ว่าสามารถที่จะหารายได้ช่วยเหลือพ่อแม่ได้กว่าหกแสนบาท
ควงกระบองไฟมือเดียวคือนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาชอบมากเลยนะการควงกระบองไฟแล้วเนี่ยจังหวัดกระบี่อะ
ดูสิคะเชี่ยวชาญมากเราดูเองแล้วยังหวาดเสียวเลยแต่น้องเนี่ยเขาฝึกฝนมาเป็นอย่างดี

โชว์มาเป็นประจำนะคะก็ถือว่าเป็นที่ติดอกติดใจของนักท่องเที่ยว
น้องสองคนนี้เป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรเราจะขานชื่อดังนะคะ
น้องผู้หญิงคนนี้ชื่อเด็กหญิงสิรินนีสอนคงหรือน้องซินนี่อายุสิบปีค่ะ จ้า
ส่วนน้องชายก็คือเด็กชายสะพลสอนคงหรือน้องยิปซีอายุเก้าปี
เป็นพี่น้องคลานตามกันมาเลยนะคะ ซินนี่กับยิปซี
ถูกต้องส่วนคุณแม่นั้นคือคุณแม่สกุณาค่ะ
คุณแม่บอกว่าจุดเริ่มต้นเกิดจากน้องซินนี่พี่สาวเนี่ยไปฝึกรำโนราก่อน
ตั้งแต่ตอนหกขวบนั่นแหละพอรำเสร็จอามีวิชาความรู้แล้ว
ก็บอกแม่ว่าอยากจะไปแสดงโชว์แม่ก็สนับสนุนเต็มที่
พาไปรำโชว์นักท่องเที่ยวตอนนั้นนะได้เงินกลับมาด้วยค่ะ
พอน้องยิปซีน้องชายเห็นแล้วบอกอุ้ยพี่หาเงินได้พี่ได้ไปแสดงความสามารถ
ผมอยากไปด้วยครับ ก็เลยไปฝึกแต่ไม่ได้ฝึกรำโนรา ครับ
ไปฝึกหัดควงกระบองไฟ ไปไปมามาก็เลยถือว่าเป็นพี่น้องที่มีความสามารถ
ไม่ใช่แค่โชว์อย่างเดียวได้เงินกลับมาด้วยบางวันนะได้มาพันกว่าบาท
สูงสุดเนี่ยเคยได้คืนละแปดพัน
บาทเลย คุณคิดดู แล้ว คุณบอกว่าได้เป็นแสนเลยเหรอบางที หรือยังไง เก็บ สะ
มาเรื่อยตลอดสามปีหาเงินได้มากกว่าหกแสนบาท
โอ้โหเป็นเด็กที่น่านับถือจริงนะเป็นเด็กยอดกระตันยู
พอได้เงินมาแล้วเอาไปทำอะไรไปฟังน้องเขาให้สัมภาษณ์เลยจ้า
แล้วก็ ที่ดิน
โอ้เดี๋ยวนะซื้อที่ดิน

ซื้อวัวซื้อรถซื้อแพะแล้วก็ที่ดิน
มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่หาเงินได้ขายได้นะคุณผู้ชมทำเงินได้ด้วย
เป็นเรื่องจริงนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ใครนะอยากจะสนับสนุนน้องอยากจะไปเห็นน้อง
คุณแม่น้องเนี่ยก็ย้ำด้วยนะคะว่าทั้งหมดนี้ลูกเขาตั้งใจทำให้กับพ่อแม่เอง
พ่อแม่ไม่ได้บังคับและยังบอกว่าภูมิใจในตัวลูกทั้งสองมาก

ต้องบอกว่าการแสดงดีความสามารถเยี่ยมแล้วการเรียนก็เยี่ยมด้วยเนี่ยเกรดเฉลี่ย
น้องซินนี่เนี่ยสอบได้ที่หนึ่งตลอดส่วนน้องชายเนี่ยน้องยิปซีเนี่ยนะคะก็สอบได้ที่สองที่สามมาตลอดเช่นกัน
นี่ความสามารถไม่ได้หมดแค่นี้คุณเห็นไหม

เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนน้อง อยากจะเชิญน้องๆไปแสดงโชว์ตามงานต่างๆอยาก จะติดต่อมาพูดคุยก็แล้วแต่เลย โทรไปได้นะคะที่เบอร์ของคุณแม่สกุณาค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ นะคะ อยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะค่ะ เออ อืม ครับ
สุด ยอดเด็กดีมีความสามารถเราก็ต้องชื่นชมเนาะเราก็ต้องนำมาบอกต่อกันแบบนี้เยี่ยมเลย